ไปต่อกันที่เหตุการณ์คู่อริเด็กช่าง

คลิปเอาไว้ได้เขาจะไม่กลัวได้ยังไง
ในเมื่ออุกอาจไม่ใช่เป็นการถ่ายหนัง

ทั้งยิงปืนขึ้นฟ้าทั้งยิงคู่อริ
ที่ตามมาลองไปดูคลิปค่ะ
โอ้โห นี่นะคะเนี่ย ดูสิคะนี่นี่ท่านี้ โอ้ ปืนค่ะ ปืน ค่ะนี่แหละค่ะตอนที่กลุ่มนักเรียนช่างกลสถาบันหนึ่งนะคะขี่รถ อ่าฮะ ครับนี่จังหวะนี้แหละฮะ ในมือเขาถืออะไรรู้ไหมคุณ เออนั่นสิ ฮะ
ในมือเขาถืออะไรรู้มั้ยคุณ
หันไปยิงคู่อริเหมือนสกัดไม่ให้ไล่ตาม นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทางด้านของพลเมืองดีเขาเห็น

นะคะหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถนนประเวศเทพราชอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจริงอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ในรอบสัปดาห์ด้วย โอ้โห หนึ่งอาทิตย์สองครั้งเลยเหรอนะ โอ้โ ฮ อ๋อ
ทางด้านพลเมืองดีที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ชื่อว่าคุณธนพลนะคะ
อาสาเสนาอายุยี่สิบหกปีคุณธนพงศ์เขาเล่าแบบนี้บอกว่า
เอาจริงนะคุณนักข่าวผมเนี่ยเคยเป็นนักเรียนช่างมาก่อน
ผมรู้เลยลักษณะแบบนี้คือการดักรอทำร้ายกันครับ
ก่อนหน้านี้มีการชกต่อยมีการปาระเบิดใส่กันไปแล้ว
ทำให้วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพากันหนีแล้วก็ยิงปืนขู่คู่อริ
เพื่อไม่ให้ไล่ตามก็ยังเคราะห์ดีที่กระสุนไม่ได้ไปโดนใครเข้า
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะในเมืองแปดริ้วเนี่ย
ทางด้านของชาวบ้านที่เขาอยู่ในบริเวณทั้งหมดตรงนั้นทั้งรอบในรอบนอก
กลัวกันหมดนะคะอยากจะให้ตำรวจมากวดขันกันหน่อยค่ะ
อย่าให้นักเรียนช่างเหล่านี้มาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือฝ่ายปกครอง
รบกวนมาดูที่ถนนเส้นนี้เพราะตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มเห็นนักเรียนช่างกล
ขี่รถกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนพร้อมที่จะก่อเหตุกันได้ตลอดเวลาค่ะ
มีกลุ่มกลุ่มที่รอครับวิ่งเข้าไปต่อย อ๋อเหมือนรอเหมือนรอดัก
ใช่ จะต่อยอยู่หน้า ตรงหน้าสุจิตาครับ เหมือนรอดักคู่อริ ครับ
คู่หลีเนี่ยล้มเพื่อนก็รอเหมือนแบบมี ที่นำมา
เพื่อนรออยู่ข้างหลังก็ยิงขึ้นฟ้า เพราะว่ามีเพื่อนตัวเองอยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยไม่รู้จะยิงยังไงก็เลยเหมือนยิงขู่ ต่อยเสร็จกลับมาเพื่อนก็ควักปืนยิงสวนเลย แล้วพวกแก๊ง
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าภายในสัปดาห์คุณก่อเหตุสองครั้ง

คือยิงแล้วอะ ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดก่อนเกิดเหตุหน่อยนะคะ

ก็พบว่าไอ้เส้นทางตรงนี้เป็นลักษณะเส้นทางที่เพิ่งเลี้ยวมาจากทางถนนสิริโสธร
ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ก็จริง
แต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่นักเรียนช่างชอบมาอาศัยตรงจุดนี้
เป็นที่ดักรอคู่อริแล้วก็พร้อมจะมีเรื่องกันค่ะ

ไปทางด้านของภูมิกับสพแสนภูดาตค่ะ
พันตำรวจเอกจิรวัตรนะคะยอดกระโหม
ท่านบอกว่าสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
แต่กรณีนี้ถือเป็นเหตุอุกชะกัน
เพราะมีเรื่องของการใช้ปืนด้วยส่งผลอันตรายกับผู้อื่น
กำชับเร่งติดตามตัวเนี่ยคลิปเนี่ยในคลิปนี่แหละค่ะ

ทะเบียนน่าจะเห็นนะทะเบียนน่าจะเห็นได้ชัดนะฮะอย่าให้เจ็บอย่าให้ตายกันก่อนแล้วถึงจะจับนะครับ